คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของคลิปมนุษย์ป้า
เขาบอกโอ้โหใช้มีดกรีดเบาะรถจักรยานยนต์

ใครเอารถจักรยานยนต์คันนี้มาจอดขวางทาง

แกเคยมีแบบนี้หลายรอบใช่ไหมคะ ไม่มี แกเพิ่งมาอยู่ แกเพิ่งมาอยู่แกไม่น่าทำแกไม่น่าทำอย่างนี้

ไป เราก็เลยให้แกอยู่

ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงผู้หญิงพูดกันในคลิปเนี่ยนะฮะ
คือเสียงของเจ้าของรถจักรยานยนต์ครับ

เพราะว่าคุณป้าเนี่ยกรีดรถจักรยานยนต์ของเธอนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งซอยโชคชัยสี่แยกยี่สิบเก้ากรุงเทพ
เรื่องราวเริ่มต้นมาจากเจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขี่รถมาจอดขวางหน้าห้องพักของคุณป้าผู้ก่อเหตุ
ซึ่งห้องพักคุณป้าอยู่ชั้นหนึ่งครับ
ทำให้ป้าเกิดความไม่พอใจ
จึงมีการนำมีดมากรีดเบาะรถจักรยานยนต์ดังกล่าวนะครับ
หลังก่อเหตุเสร็จเนี่ยป้าก็หลบหนีออกจากห้องพักไปแล้วนะฮะ
งานนี้เจ้าของรถจักรยานยนต์จึงต้องส่งคลิปมาร้องเรียนเพจดังนะครับ
ประกาศตามหาป้าผู้ก่อเหตุให้กลับมารับผิดชอบค่าซ่อมเบาะรถด้วย
เพราะป้าไม่ควรใช้วิธีนี้ควรจะเดินมาบอกมากล่าวกันดี
หรือว่าทำไงดีจะให้ย้ายรถออกจากหน้าห้องนะฮะ
แต่ป้ากลับเลือกที่จะกรีดเบาะรถนะฮะก็ต้องเรียกค่าเสียหายให้เข็ดหลาบ
นี่ผู้เสียหายเขาบอกนะครับแต่ว่าเชื่อว่าคุณป้าคงไม่รู้ไงคุณ
ว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วก็จับภาพของคุณป้ากับพฤติกรรมได้ชัดเจนเลยนะฮะ
แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าจะมีกล้องจะไม่มีกล้องคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้อยู่แล้วอะเนาะ